คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ไฟไหม้กันหน่อยนะเหตุการณ์นี้สลดเลยล่ะ
เพราะว่ามีผู้เสียชีวิตนะคะที่จังหวัดนครปฐมเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
มันเป็นไฟไหม้บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นเนี่ยแหละค่ะนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปถึงเขาพยายามช่วยกันระดมนะคะฉีดน้ำสกัดเพลิง
ตอนนั้นน่ะเจ้าหน้าที่อะอีกชุดหนึ่งจะต้องมีการใช้บันไดเนี่ย
ปีนนะคะขึ้นระเบียงชั้นสองด้วยเพราะว่ายังมีคนเนี่ยติดค้างอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะคะสี่คน แต่นะคะ
สุดท้ายเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาสามคนเพราะสำลักควันอย่างหนักนะคะ
เนี่ยมีเด็กนะคะคุณผู้ชมสามคนนี้เป็นเด็กทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นเด็กชายอายุสิบสองปีเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดปี
และอีกคนเป็นเด็กหญิงอายุห้าปีเศร้าสลดนะ
ส่วนอีกคนนึงค่ะชื่อว่านายพัฒนากรเผ่ามงคลอายุยี่สิบปี
คนนี้บาดเจ็บตามร่างกายนะคะเนื่องจากพยายามที่จะช่วยน้องทั้งสามคน
แล้วลื่นตกลงมาหลังกระแทกกับหลังคาเพลิงสงบเนี่ย
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะภายในบ้าน
พบว่าถังแก๊สเนี่ยถูกไฟไหม้จนระเบิดเลยและในบ้าน
ยังไปพบกับศพของนางการระวีรวงพึ่งอายุสี่สิบหกปี
นอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำชั้นล่างด้วยตามร่างกายของนางการระวีเนี่ย
เบื้องต้นสันนิษฐานแบบนี้ว่าไฟฟ้าอาจลัดวงจรจนทำให้เกิดไฟไหม้
ลุกลามไปที่ถังแก๊สโดยนางกาลวีไปหลบอยู่ในห้องน้ำ
ก็เลยถูกไฟคลอกตายส่วนเด็กเจ้าหน้าที่
ก็สันนิษฐานเบื้องต้นนะว่าอาจจะนอนหลับอยู่แล้วหนีไม่ทันค่ะ
ยังไงก็จะต้องให้ทางด้านเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
หาสาเหตุเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป